ปเปอร์ไต้ฝุ่นที่เรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดในปีนี้
เมื่อวานพายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่เฉียดบริเวณทางตอนล่างของเกาะไต้หวัน
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
มีประชาชนกว่า สองแสนครัวเรือนต้องอยู่ในความมืด
เพราะว่ากระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง
ในขณะที่ทางการจีนมีการประกาศเตือนภัยระดับสีแดง
ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้ขณะนี้
หลายจุดหลายพื้นที่ต้องอยู่ในภาวะเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูจากภาพภาพนี้
นี่คือภาพเมื่อวานนี้นะครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นที่เกาะไต้หวัน

บริเวณทางตอนล่างของไต้หวันไม่ได้ขึ้นฝั่งเต็ม
แต่ว่าห่างของพายุนั้นก็สามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นลมแรง

ในระดับสีแดงนะครับเพื่อที่จะรับมือกับพายุ
ที่จะพัดขึ้นฝั่งบริเวณแผ่นดินใหญ่
บริเวณมณฑลกวางตุ้งแล้วก็ฝูเจียน
ขณะที่มณฑลภาคตะวันออกอีกหกมณฑล
พร้อมใช้มาตรการฉุกเฉิน
ส่วนที่เกาะไต้หวันมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ลมกระโชกแรงบ้านเรือนประชาชนกว่า สองแสนหกหมื่น หลัง
ทางตอนใต้ของเกาะไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ครับ
ป้ายร้านค้ารวมทั้งรถจักรยานยนต์ปลิวไปตามอากาศนะครับ
โรงเรียนย่านธุรกิจยังปิดให้บริการนะครับ
พร้อมทั้งมีคำสั่งอพยพประชาชนอีกราว หนึ่งพันห้าร้อย คน

มีคำสั่งยกเลิกให้บริการรถไฟ
แล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินกว่าสามร้อยเจ็ดสิบเที่ยว
ตอนนี้สถานการณ์พายุนั้นยังไม่สิ้นฤทธิ์นะครับ

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมที่เราเก็บรวบรวมมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้
จะสังเกตเห็นการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้
ค่อยเคลื่อนที่เฉียดบริเวณทางตอนล่างของเกาะไต้หวันนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าขึ้นฝั่งที่ประเทศจีน
โดยขณะนี้เองพายุลูกนี้อ่อนกำลังลง
แล้วก็ขึ้นฝั่งที่บริเวณเสียเหมือนนะครับประเทศจีน
ทิศทางหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกต่อไปเลยนะครับ
ล่าสุดตอนนี้พายุลูกนี้ครับได้อ่อนกำลังลงเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สอง
ความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
มีทิศทางมุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ
ไปบริเวณจินหัวแถวมณฑลฝูเจี้ยนนะครับ
ซึ่งจากอิทธิพลของพายุลูกนี้
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกอย่างหนักลมกระโชกแรง
คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นั้นจะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำภายในวันศุกร์นี้

ไต้หวันยังคงต้องเตรียมรับมือกับพายุอีกหนึ่งลูก

แสดงกลุ่มก้อนเมฆจะสังเกตว่าจุดตรงนี้เองมีการก่อตัวของพายุหนึ่งลูก
พายุลูกนี้ครับมาลากัสเป็นพายุที่ตั้งชื่อโดยประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
โดยการตั้งชื่อของพายุนั้นจะมีการตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว

ซึ่งแต่ละประเทศก็จะหยิบยกเอาชื่อที่เป็นเอกลักษณ์
แล้วก็มีความหมายสำคัญมาตั้งไว้
คิวถัดไปก็เป็นนี่แหละครับมาลากัสตั้งชื่อโดยประเทศฟิลิปปินส์
แปลว่าแข็งแรงมีอำนาจนะครับ
พายุลูกนี้น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นั้นจะสามารถ
เลื่อนที่ผ่านหลายประเทศแล้วก็สร้างความแปรปวนสภาพอากาศหลายจุดเลยทีเดียวครับ
จุดแรกพายุลูกนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เฉียดบริเวณทางตอนบนของเกาะไต้หวันนะครับ
หลังจากนั้นจะมุ่งหน้าต่อไปบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศจีน
ก่อนที่จะวกขึ้นไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
ซึ่งประเทศญี่ปุ่นครับจะถือว่าเป็นประเทศที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
สังเกตจากพื้นที่สีแดงจะสังเกตว่าปกคลุมครึ่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ซึ่งคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะส่งผลต่อลักษณะอากาศบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นคงต้องตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
พายุสองลูกนี้มาต่อที่เมืองไทยของเรานะครับ
อิทธิพลของพายุที่มีชื่อว่าราอีเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
ด้วยกำลังของดีเปรชั่นแล้วก็อ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ล่าสุดตอนนี้ครับพายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่ไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในพื้นที่ฝั่งตะวันตก ตอนนี้กำลังค่อยๆเคลื่อนที่ออกจากประเทศไทยเข้าสู่บริเวณประเทศพม่าต่อไป
สังเกตว่าตอนนี้เองมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งกลุ่มเมฆเหล่านี้ก็เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
มีการเหนียวนำทำให้เกิดทั้งกลุ่มเมฆกลุ่มฝนแล้วก็มีการดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนั้นเข้าสู่จุดศูนย์กลางด้วย
ภาพรวมวันนี้ฝนจึงตกบางจุดบางพื้นที่เท่านั้นส่วนใหญ่เน้นบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำจากอิทธิพลของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นก็เหนี่ยวนำทำให้ตอนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงนะครับ
คลื่นยังคงสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย

เป็นกราฟิกคำนวณลักษณะการตกของฝน
มีการดูดเอากลุ่มฝนเข้าไปสู่จุดศูนย์กลาง
หลังจากนี้กลุ่มฝนเหล่านี้ก็จะค่อยเคลื่อนออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
กล่าวใครที่จะทำกิจกรรมบริเวณดังกล่าวต้องระมัดระวัง
มาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
วันนี้มีการคาดการณ์ว่าโอกาสการเกิดฝน
ยังมีอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

ก็คือช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็น
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางสัญจรต่าง
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป